อีกหนึ่งสาวสวยสุดสตรองอย่างสาวพิมพิมดา
เธอคนนี้ค่ะฝ่าฟันโรคร้ายอย่างมะเร็งรังไข่
จนตอนนี้เธอออกมาเปิดเผยเลยว่าชีวิตเนี่ยแฮปปี้ดีมาก
ใช่ หลายๆคนเนี่ยยกให้เธอเป็นไอดอลของการต่อสู้โรคร้ายไปแล้วนะคะค่ะ
เรื่องสุขภาพนั้นก็ดีวันดีคืนค่ะ
แต่เรื่องหัวใจเนี่ยอันนี้ดูเหมือนจะไม่มีวิแวว
อีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะคะเรื่องแฟนเก่าบ้างดีกว่าอย่างคุณกัปตันนะคะ ค่ะ

เขาบอกว่ายินดีด้วยกับคุณกัปตันค่ะ
ยกให้เป็นหญิงแกร่งใจสู้อีกหนึ่งคน
สำหรับนักแสดงสาวพิมพิมมาดา
ต่อสู้กับโรคมะเร็งจนตอนนี้รักษาหายแล้ว
ล่าสุดพิมเผยว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น
เพราะได้กำลังใจจากคนรอบข้างมากมาย
แต่ก็ยังต้องติดตามอาการอยู่เป็นระยะ
ส่วนผมที่ร่วงจากการรักษาด้วยการทำคีโมนั้น
นักแสดงสาวเผยว่าผมเริ่มขึ้นเป็นทรงแล้ว
และแม้เจ้าตัวจะถ่ายภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวให้แฟนได้เห็น
แต่ก็ยังเขินที่จะโชว์กับบรรดาสื่อมวลชนค่ะ
ยังบอกว่าปลื้มใจที่คนยกให้เจ้าตัวเป็นไอดอลสาวสตรอง
ในเรื่องของการสู้ชีวิตและสู้กับอาการเจ็บป่วยค่ะ
จะมาเห็นผมสั้นพิมใช่ไหมเนี่ย ก็มันคือตัวเราอะแต่คืออาจจะแบบเวลาออกสื่ออาจจะยังเขินๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในชีวิตประจำวันไปไหนมาไหนก็เป็นทรงนั้นแล้วนะไม่ว่าพิมจะทำอะไรหรือว่าอะไรก็ตามมันก็จะเป็นกำลังใจที่ส่งกลับมาดีๆฉะนั้นก็ก็ถือว่าเหมือนแบบขอบคุณมากเพราะมันก็เป็นประโยชน์กับกับคนที่ที่มันผ่านเรื่องที่มันไม่สบายใจมาอะไร
รู้สึกดีใจเพราะว่าโลกนี้มันถึงแม้ว่ามันจะทุกข์กับตอนที่พิมเจอ
แต่พิมรู้สึกว่าหลังจากนั้นมันให้คุณประโยชน์กับพิมมาก
เรื่องราวของเรามันเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นใช่ไหมคะ

ส่งต่อกำลังใจให้คนที่เขาเจอเรื่องแย่อะไรอย่างนี้มันเข้าตลอดค่ะ
คือหมายถึงก็ตามที่คุณหมอนัดนะคะ
นอกจากนี้นักแสดงสาวยังเผยไปถึงข่าวการแต่งงานของอดีตแฟนนุ่ม
อย่างกัปตันภูทะเนศกับเอกบุษกร
ดีใจและเซอร์ไพรส์สุดที่มีเรื่องราวดีเกิดขึ้น
ส่วนรายละเอียดอื่นต้องรอให้ว่าที่บ่าวสาวเป็นคนเปิดเผย
เพียงว่างานวิวาจะมีขึ้นวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้
ก่อนจะรับว่ายังไม่ทราบว่าจะมีปาร์ตี้สละโสดให้กัปตันหรือไม่ค่ะ
ดีใจมากดีใจด้วยมาก
คือคู่นี้เขาก็ลุ้นกันมานานแล้วว่าเหมือนแบบ

แบบพี่กัปตันดูแบบดูเหมือนเป็นคนชอบชีวิตสันโดดเนอะ

คงไม่มีปาร์ตี้อะไรแล้วค่ะเดี๋ยวไปปาร์ตี้กันวันนั้นวันเดียว